เห็นพี่ไหมแวบแรกรูปลักษณ์เขาเป็นยังไง?
ผมยาว ตากลม สวย
เห็นไหมว่าเขาแอบมองอยู่พี่ไหม

ใจจะขาดแล้วเออ
ใจจะขาดแล้วเอ
แล้วตกลงมาเป็นแฟนกันได้ไงคะ?

ฮะ ฉุดเหรอ?

สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Pick Up ดีสุดๆ
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม

สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ได้เวลาของเราแล้วนะครับได้เวลาของเหล่าบรรดานักสู้ชีวิตทั่วประเทศนะครับที่จะมาแสดงความสามารถในการขับร้องเพลงและ
เปิดเผยเรื่องราวชีวิตของเขา
ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกา

ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองกับเราสองคนในรายการร้องได้ให้
ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการที่เปิดโอกาสให้กับนักสู้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ
ขอเพียงคุณสามารถที่จะเอ่ยเอื้อนนะครับ

ค่ะ

เรามาพบกับ

ป้าชื่อป้าใหม่จ้ะ ชื่อจริง

องปี ตอนนี้มีอาชีพรับ

สี่สิบบาท ที่บ้านป้า
อยู่กันห้าคนมีป้าแล้วก็
มีลุงแล้วก็มีลูกชายคนนึงแล้ว
หลานหลานสาวคนหลานชายคนพ่อแม่เขา

เกิดมาเลยทั้งสองคน ลุงเขา

วมไปหมด ป้าก็เป็นไทรอยด์เป็นหอบ
ผืดเป็นไขมันเป็นซี
ที่นม สองข้างทีแรกหมอบอก

ตอนนี้ทำงานหนักไม่ได้เหนื่อย

เมื่อสองปีที่แล้วไปกู้

ซื้ออาหารด้วยเลี้ยงมาได้

งน้ำท่วม มา
ตอนดึกแล้วเขาตะ
โกนบอกว่าน้ำพัง ตั้งแต่วันนั้นยัน

ตัว ป้าล้มทั้งยืนเล

ป้าก็ลง

เวท ป้าต้องมาอยู่โรงพยาบาล

เครียด พี่ไหมเบาลงมา

ก็สู้ไง สู้เพื่อหลาน
เพื่อลูกที่ยังเหลืออยู่
เพื่อสามีจับมือหันหน้า
คุยกัน มีอะไรก็
ปรึกษากัน อดก็อดด้วยกันอิ่ม
ก็อิ่มด้วยกัน ถือว่าก็ยัง

เลยนะ พี่หมายเคยเป็นหนี้มา

รู้สึกยังไง
มันยังไงอะมันเหมือน
เป็นอิสระ เหมือนเราทำ

มองคอยว่าว่าทีนี่ไม่ใช้
ที่เราก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไร

ยี่สิบบาท มาเอาหมู

Pak. เน
หรือพี่จ๋า บอก

ขอมัน ได้ครับ
มาพบกับ

ได้ครับ

ครับคุณไหม ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นครั้งที่สองนะครับวันนี้ก็มากับครอบครัวนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนคราวที่แล้วนะครับ
ก็คือมีสามีคุณโชว์ลูกชายน้องแจ็คหลานไฟล์แล้วก็หลานชายน้องเฟิร์สนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะถามพี่ไหมหน่อย สมัยก่อนเนี่ยทำงานกันมาเนี่ยกับแฟนเนี่ยกี่ปีพี่ไหม
ทำมาตลอด สามสิบปี อยู่กันมากี่ปีแล้วฮะ
ทีนี้ถามหน่อยว่าไปพบรักกันได้ยังไงสองคนนี้ ไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
แล้วไปเจอพี่โชว์เขาก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเหมือนกัน
บ้านเขาบ้านเขาอยู่ที่ นั่นเขาก็ไปเกี่ยวข้าวนั่นแหละอ๋อ
เกี่ยวข้าวเหมือนกันจ้ะนั่นคือครั้งแรกที่เจอกันจ้ะพี่โชว์เห็นพี่ใหม่ครั้งแรกเป็นไงคะ
บอกรูปลักษณ์ที่เราเห็นในสายตาเราหน่อยตอนนั้นพี่โชว์อายุเท่าไหร่
เห็นพี่ไหมแวบแรกรูปลักษณ์เขาเป็นยังไง?
ผมยาว ตากลม สวย
เห็นไหมว่าเขาแอบมองอยู่พี่ไหม
ไม่รู้แต่เขาร้องเพลงจีบทุกวันเขาเป็นคนร้องเพลงดีเขาร้องเพลงเพราะ
ทำเป็นมาเกี่ยวข้าวแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยเพลงอะไรฮะเพลงอะไร

มองหน้าต่างข้างบ้าน
เมื่อวานเขามีงานแต่งกัน
คนรวยแบงค์โอ้ยมาแย่งแฟนฉัน
หัวใจมันสั่นมันใครมาหัน
ขั้วใจ ใจจะขาดแล้ว
ยใจจะขาดแล้วเออ
รู้ไหมว่าเขาจะมาจีบเราพี่ไหม
ไม่คิดเพราะว่าเรามีแฟนอยู่แล้ว

เอาแล้วเจอกันอยู่กี่ทีฮะแล้วจีบกันยังไง

แล้วตกลงมาเป็นแฟนกันได้ไงคะ?

พี่โชว์ต้องเล่าแล้วล่ะวางแผนว่า
ก็ไป เกี่ยวข้าวกันแหละ
คนนี้ก็ชวนให้อยู่ให้เย็นหน่อย

แล้วก็พอเย็นจัดก็เดินเข้าไปคล้องแขนวางเขียวแล้วก็เอาไปเลย

อย่างนี้ปั๊บเอาเขียวรับไปเลย

เขาฉุดไปแล้วเขาเอาไปอยู่ที่ไหนอะ
ไปอยู่ตามบ้านญาติเขา
แล้วเราคนต่างถิ่นไงเราไป

ไม่มีคนมาตามลูกไหมหายไปไหน

โอ้ รู้สึกไงกับพี่โชว์วันที่เขาฉุด
วันที่เขาฉุดก็ไม่พอใจ

ระหว่างที่สองวันวันแรกเขาคุยยังไงพี่โชว์
เขาก็คุยว่าเขาเขาแอบชอบมาตั้งแต่แรกเห็น
แล้วเขาก็บอกว่าเขาขอสาบานต่อหน้าฟ้าเลยว่า
เขาจะไม่มีคนใหม่แล้ว
ถ้าเขามีให้ฟ้าผ่าตาย
แล้วเขาทำตามสัญญาจริงไหมคะ ก็เดิมทีเนี่ยไม่ชอบแล้วไปรักตอนไหนอะ จริงจ้ะ ก็
ตอนเราป่วยเขาดูแลเรา ตอนนั้นเขารวบเรายัง จนมีแจ็ค
ถามหน่อยพี่ไหมยังโกรธพี่โชว์อยู่ไหมที่เขาฉุดมา

เอ้าถ้าสมมุติว่าพี่โชว์ไม่ฉุดมา
แล้วต้องไปแต่งงานสามีรวยเลยนะคนนั้นน่ะ
เราจะไปยังไงเรายังไม่รู้เพราะเขารวยกว่าเรา
อยากบอกอะไรสามีนะตอนนี้พี่ใหม่
ก็อยากบอกว่ารักเขามากเป็นห่วงด้วย

ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาสามสิบปี
มีความประทับใจอะไรต่อกันบ้างในส่วนของพี่ไหม
เขาก็เป็นคนรักครอบครัว
ไม่เคยนอกใจ ไม่เคยไม่มี วอกแวกไม่มีครับ

และเขาเป็นคนขยันเขาทำทุกอย่าง
ทำงานทุกอย่างก่อสร้างเขาก็ไปอะไรเขาก็ไปหมด
ลำบากเขาก็ไปให้เราเลี้ยงลูก
ตอนลูกเล็กก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน
โชว์ล่ะคะมีอะไรอยากบอกพี่ใหม่บ้าง
ก็อยากบอกว่าที่ทำไป

จนฝ่าเราจะตายจากกัน
เรียกว่า รักด้วยหัวใจจริง

ครั้งที่แล้วพี่ไหมร้องไปแล้วสองเพลง
ตัวช่วยยังอยู่ตอนนี้มีเงินสะสมอยู่สองหมื่นบาท
ถามก่อนว่าเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่นะตอนนี้

คือยืมมา ยืมมาเจ็ดใช้ไปแล้วสอง ยืมมาเจ็ด ใช้ไปแล้วสอง

ต้องการเงินทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราหนึ่งแสนบาท

วันนี้เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สาม

ค่อนข้างจะเร็วนิดหนึ่งก็เป็นห่วงคุณไหมอยู่นะครับ
เพราะว่าสุขภาพร่างกายเป็นทั้งไทรอยด์นะครับ

อาจจะเหนื่อยไหมฮะร้องเพลงแบบนี้

ถ้าห้าสิบห้าสิบนี่ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่สูงมากนะคะ
ใช่ไหมนะ
เพราะตอนนี้เนี่ยคุณไหมมีอยู่แล้วนะครับ

ถ้าหยุดไม่แข่งต่อเลยนะครับ

ถ้าจะสู้ต่อนะครับก็ต้องร้องให้ได้
เพราะยังมีตัวช่วยสามตัวยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ

สำหรับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท

ตกลงว่าคุณไหมจะสู้หรือจะหยุดครับ

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายนะครับ

ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก

แผ่นที่ห้านะครับที่คุณหมายเลือกก็คือ แผ่นที่ห้าก็คือ
ได้ฟังเพลงต้นฉบับนะครับหนึ่งท่อน อันนี้ ก็หมายความว่า
ได้ฟังเพลงที่คุณหมายจะร้องเนี่ยหนึ่งท่อนจะเปิดตอนนี้เลย
หรือว่าอยากจะเปิดแผ่นป้ายต่อไปก่อนไหม

มีท่อนที่ไม่มั่นใจ

กำลังบนหามาทันฟัน

จริงพักผ่ากำลังบนหาเอามาทันคว
น กินข้าวมาหรือยัง เอาเชิญเชิญนั่งดื่มน้ำเย็นนั้น
จะทานเบียร์สิงหรือจะยิงโคบานเลี้ยงกันไม่อั้นถือเป็นวันบังเอิญ โอเค ชัดจ้ะ ได้ยินชัดไหมครับ ชัดนะครับก็ร้อง

เอาละครับก็ได้ฟัง เพลงต้นฉบับไปแล้วนะครับใช้สิทธิ์ตัวช่วยไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ผู้แข่งขันของเราพร้อมแล้วนะครับก็มาถึงเพลงที่สามนะครับ

มาลัยทำไรมาเลอ ผิวพรรณนั้นดำไปหน่อย
แต่ก็ยังหล่อมาดคมสมเธอนะพี่นะไม่ได้เจอสนาน
ตายยากจริงๆพับผ่ากำลังบนหาเอามาทันควัน
กินข้าวมาหรือยัง เอาเชิญเชิญนั่งดื่มน้ำเย็นนั่น
จะทานเบียร์สิงหรือจะยิงโคบานเลี้ยงกันไม่อั้นถือเป็นวันบังเอิญ
คุยจะเล่าเรื่องใดไม่เก่าเล่ามาอย่าเมิน
เชิญเอาเชิญแต่เรื่องเงินห้ามคุย เนื้อเยอะเหมือนกันนะ เพลงนี้ ค่ะ คำนะฉับฉับฉับฉับ
ฉับมาเลยแต่ว่าเรียงได้ดีเลยตั้งแต่ต้นเพลงมาเลยเออเป๊ะอยู่ คุณใหม่ก็สามารถ
ร้องจนจบได้เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่น
บาท คุณไหมนะครับร้อง